ก็คือคดีฆ่าไฮโซเชอรี่นั่นเองนะครับ
กว่า สามสิบ คน รวมตัวกันไปที่สนโชคชัย
ทวงถามความคืบหน้าของเรื่องคดี
เพราะว่าชาวบ้านเขาค่อนข้างจะรักไฮโซเชอรี่นะ

เพราะไฮโซเชอรี่ก็เป็นผู้ที่มาดูแลเรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดิน
เรื่องเกี่ยวกับการจัดระเบียบพื้นที่คลองราชพร้าว
มาช่วยเหลือดูแลตลอดนะชาวบ้านเขาก็เลยรัก
และที่สำคัญจำได้ไหมตำรวจบอกว่าขอเวลาเจ็ดวัน
เดี๋ยวจะจับกลุ่มตัวไนโก้ให้ได้ทีนี้เมื่อวานมันครบแล้วไง
ชาวบ้านเขาก็เลยไปเลยไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้
ว่าจับได้หรือยังโก้อัสยาจับได้หรือยัง
นะครับเพราะยังไม่มีแววไม่มีวี่แววแล้วก็ไม่มีเบาะแส
ในการติดตามตัวนายโก้เลย
โดยชาวบ้านก็ยังย้ำคำพูดเดิม
บอกว่าถ้าหลังวันที่ สิบสอง สิงหาคม
ตำรวจยังไม่สามารถรวบตัวนายโก้ได้
พวกเขาจะกลับมาที่สอนอนี้กันอีกครั้งมาทวงถามนะครับ
โดยนางสาวเพลินพิษสุรสิทธิ์ตัวแทนชาวบ้านบริมคลองลาดพร้าว
พากันนั่งรถมาที่สนโชคชัย
เล่าให้ฟังถึงเหตุผลในการเดินทางมานะครับ
ชาวบ้านทุกคนไม่ได้มีการเกณฑ์คนมานะ
ทุกคนมาด้วยใจที่ผูกพันกับไฮโซเชอรี่
แต่ที่มาในวันนี้ก็เพื่อต้องการมาสอบถามความคืบหน้าทางคดี
ว่าขณะนี้การติดตามตัวไนโก้นายอัศยาเนี่ย
ทางตำรวจดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้ทางตำรวจเคยให้คำมั่นสัญญา
คดีนี้ไม่ยากไม่ซับซ้อนไม่เกินเจ็ดวัน
ก็น่าจะจับกลุ่มตัวนายโก้แล้วก็ปิดคดีได้

โอ้โหถ้าหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว
ป่านนี้ไปไหนต่อไหนแล้วหรือเปล่านะครับ
ทางชาวบ้านก็เลยเดินทางมาสอบถามความคืบหน้าว่าตอนนี้คดีเป็นยังไงนะครับ
แต่ไม่ได้มีใครมากดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
เพราะชาวบ้านทุกคนเข้าใจว่าการทำงานของตำรวจต้องมีขั้นมีตอน
มีการดำเนินงานแล้วก็มีรายละเอียดบางอย่าง
ที่ไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลได้
แต่ชาวบ้านทุกคนยังอยากให้นายโก้นั้นถูกจับเร็ว
ไม่อยากให้ไฮโซเชอรี่ต้องมาตายฟรีนะครับ
เอาไอโก้มาดำเนินคดีเร็วเนี่ยนะฮะ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ชี้แจงกับ
คุณพ่อของคุณเชอรี่แล้วก็น้องชายของคุณเชอรี่ว่า
การทำงานของตำรวจบางอย่างก็ไม่สามารถออกสื่อได้
แต่ดำเนินการให้ ในคดีนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้มากดดันนะคะ
เรามาให้กำลังใจ
แต่คือว่ามันนานแล้วไง
จริงแล้วเรื่องแบบนี้มันน่าจะเร็วกว่านี้ค่ะ
เราไม่ได้เราไม่ได้กดดันว่าเฮ้ยต้องต้องเร็วมากไหม

ไม่ใช่ค่ะ เรามาเป็นกำลังใจนะคะ
ให้ท่านจับคนผิดมาลงโทษ

ล่าสุดมีข้อมูลจากพันธ์ตำรวจโทพระศิษย์สายชนศักดิ์
รองภูมิกับการสอบสวนสนโชคชัยนะครับได้ให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าช่วงตีสองของวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
นายวรวุฒิชัยพาอายุหกสิบปี
และนางหนูนิ่มชัยพาอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายโก้อัสยา
ให้การกับพนักงานสอบสวนว่านายโก้เคยโทรศัพท์มาหา
และสารภาพกับพ่อแม่ว่าเป็นคนลงมือฆ่าไฮโซเชอรี่
และอีกไม่นานจะเข้ามามอบตัวนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่
ระบุนะครับว่าตอนนี้ประสานทุกหน่วยงานให้ติดตามตัวนายโก้
เพราะเชื่อว่านายโก้หลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านฝั่งกัมพูชา
ซึ่งมีช่องทางเข้าออกได้หลายทาง
และอาจจะมีคนที่ทำงานอยู่แถบชายแดนที่เป็นคนไทย
อยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนในเรื่องของเส้นทางการหลบหนีด้วย
ส่วนเรื่องของหมายเรียกน้องชายของนายโก้ก็ยังต้องติดตามตัวอยู่นะครับ
นี่คือความคืบหน้าในคดีใหญ่คดีไฮโซเชอรี่
โอ้โหผ่านมาแล้วสามคดีใหญ่นะคุณนะ